เอ็กเอ็ก
ข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ

เราจะมาสดกันตั้งแต่เช้า

เริ่ม สิบห้า สิงหาคมนี้ค่ะ
สดเช้า สดเย็น สดกันให้สะใจ